เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสนุกสนานเฮฮามาก
แข่งขันกีฬาพื้นบ้านในประเทศไทยของเราจัดขึ้นในหลายชุมชนนะ
แต่ว่าถ้าเกิดชาวต่างชาติเขามาดูมาเห็นแล้วเขาอยากลงเล่นด้วย
จะสนุกสนานขนาดไหนเอ้าตามไปดูกันค่ะ
ไปเลยค่ะที่บริเวณสนามกีฬาหน้าที่ว่าการอำเภอน้องไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ที่นี่เขาจัดกิจกรรมโครงการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดขึ้นนะคะ
จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กเยาวชนประชาชน
ให้มีกิจกรรมร่วมกันแบบนี้
โดยภายในงานนะคะเรียกว่าสนุกสนานเฮฮามากตลอดทั้งงานเลย
มีการจัดการแข่งขันกีฬาหลากหลายชนิดอันนี้คือเป็นการวอร์มหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ซุปเปอร์ฮีโร่ติดสปริง
ใช่ต้องวอร์มก่อน วอร์มด้วยการแบบว่าเป็นกองเชียร์ออกสเต็ปเต้นกันไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสากลหรือกีฬาพื้นบ้านจัดเต็มเลย
แต่ละทีมเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหไม่มีใครยอมใครดูสีค่ะ

บรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหนไปชมแบบเต็มกันเลย
ฝรั่งไม่ค่อยเข้าใจเลยต้องหนีบลูกอะไรเล็กๆแบบนี้ด้วย
พี่ฝรั่งเสื้อชมพูคนนี้งงมากเลย
ทำไมไม่ให้หนีบลูกมะพร้าวจะได้ใหญ่หน่อย ล่วงอีกแล้วโอ้ย

แหมแต่ว่าต้องประทับอกประทับใจอะไรแน่นอน
ถึงขอมาร่วมแข่งขันกีฬาพื้นบ้านกับคนไทยแบบนี้
แถมกองเชียร์นะเชียร์กันดังสนั่นหวั่นไหวสนุกสนานกันไปเลย
คนแข่งกีฬามันขนาดนี้กองเชียร์ก็มันไม่แพ้กัน
จัดเต็มท่าเต้นโชว์ลีลาแบบสุดเวียง
ไปดูกองเชียร์กันบ้างไปเลย

กองเชียร์คนตะกี้อยากให้ไปแข่งหนีบมะนาวตะกี้มาก
น่าจะชนะไม่น่ามาเต้นอะเอาจริง
แหม แข่งแพ้ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ แต่ละคน

สภาพอากาศถึงแม้ว่าจะร้อนอบอ้าวขนาดไหน
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
นักกีฬาทั้งกองเชียร์เขาไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยกันหรอก
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เห็นแล้วก็สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะนะ
อันนี้คือการแข่งขันเรือบกใช่ไหม
โอ้เห็นแล้ว จุกนะ สงสารเนี่ย จุก มัดจุกอะเหรอ

เป็นห่วงเป็นยายเล่นกีฬามันแบบนี้มันก็อาจจะมีแบบล้มหกขมัมกันบ้าง
ตรงท่านชายไม่ควรเล่นกีฬาแบบนี้

จะได้เป็นนายท้ายเรือต้องฝึกนะ
ก็สนุกสนานค่ะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
เห็นไหมว่าคนไทยอย่างเราสนุกสนานแล้ว
ชาวต่างชาติที่เขามาอยู่เมืองไทยเขามาเห็น
เขาก็อยากจะร่วมมีส่วนร่วมในการแบบแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน

เพราะว่ามันเรียกได้ว่ามีที่เดียวในโลก
ในประเทศไทยของเรานั่นเองเนาะ
แข่งขันแบบนี้ก็เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคี